กี้เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
อยู่ที่นนทบุรีนะครับ

ก็คือตอนที่ไปสาดน้ำซุป

ตอนที่สาดน้ำซุปใส่ลูกค้า

แล้วก็มีการพูดจาไม่ดีใส่กันอะไรอย่างนี้นะครับ
เรื่องนั้นก็ผ่านไปนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ณวันนี้ลุงกี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้ว
เป็นอดีตลูกจ้างที่เขามาแจ้งความร้องทุกข์ร้องเรียน
บอกว่าถูกลุงกี้ทำร้าย

ลุงกี้เขาจะชี้แจงหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ส่วนนี้คือคนที่ถูกลุงกี้ทำร้ายนะครับ

เป็นอดีตลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของลุงกี้นะ

เขาไปขอเงินค่าประกันทำงานคืนจากลุงกี้หกร้อยบาทนะครับ
บอกว่าสัปดาห์หน้าจะมารับเงินคืน
แต่ลุงกี้บอกว่าไม่ให้แล้วก็มีการทำร้ายกันเกิดขึ้น
ในเพชรบอกว่าถูกลุงกี้ตีศีรษะด้วยสากนะฮะ
บาดเจ็บเย็บไปสามเข็มนะครับ
ผมก็จะเอากุญแจร้านไปคืนเขา
ทีนี้ผมก็บอกเอาจะเอากุญแจร้านไปคืนคืนลุงกี้
แล้วขอเงินที่ประกันหกร้อยบาทสองคนก็พันสองนะครับ

เขาก็หันมาจะตีผม

ไม้ที่หั่นผักบุ้งของของร้านเขาครับยกมากัน
ยกมากันมากันไม้กับมีดที่เขาถือมา
กันหลบไม่ทันไงไม้ที่ที่หั่นผักบุ้ง

ผมก็เอาหยิบไม้ไอ้ที่หั่นผักบุ้งยาวมากัน
แต่กันไม่อยู่เขาตีโป้แล้วกอดแล้วฟัดเบี่ยงกัน

พอเลือดแตกเยอะผมก็วิ่งออกมาจากร้าน
อยากให้แบบ
ถ้าเกิดสมัครงานอะไรก็ต้องดูให้ดีครับ

เราไปเจอมาท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งย้อนไปก่อนว่าเรื่องเนี้ย
ในเพชรเขาบอกว่ามันเริ่มมาจากพี่สาวของเขาอายุสี่สิบสี่ปี
พี่สาวนี่ก็เป็นลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยวของลุงกี้เหมือนกัน
พี่สาวเป็นลูกจ้างที่ร้านลุงกี้ทำงานได้ค่าแรงวันละสามร้อยยี่สิบบาท
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์จะได้สามร้อยห้าสิบบาท
ระหว่างทำงานพี่สาวของในเพชรบอกว่าถูกด่าทอด้วยถ้อยคำ
หยาบคายหลายครั้งจนทนไม่ไหวขอลาออก
เดินร้องไห้ไปหาในเพชรน้องชายบอกว่าจะลาออก
น้องชายก็เลยบอกว่าถ้าพี่ออกผมออกด้วย
พร้อมกันสองคนเลย แล้วก็พากันเดินไปหาลุงกี้
เอากุญแจร้านไปคืนอ่าเพราะว่าน้องชายเขาทำหน้าที่เปิดปิดร้านด้วยไง ค่ะ
แล้วมันก็มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะฮะ เพชรพี่จะออกจากงานแล้วนะกูจะออกจากงานแล้วเขาจะเอาเท้าถีบหน้าฉันว่างั้น จะเท้าถีบหน้าแล้วก็ทนไม่ไหวแล้วคือใจหาย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะทำไมเขาถึงพูดเป็นโรคจิตอะไรก็ไม่รู้
เขาถึงพูดอย่างนี้กับเราเขาไม่ให้เกียรติเราเลยอะ
หยามศักดิ์ศรีกันเราเป็นลูกผู้หญิงเรามาพูดกับเราอย่างนี้

ถึงเราไม่มีพ่อมีแม่เราคนจนก็จริง

เสียใจเนอะ ทุกบาททุกสตังค์อะไรก็จะหักจะหักตังค์หมด
ทำอะไรผิดกระเทียมหกลิตรก็หักตังค์ยี่สิบยี่สิบของเขาไม่มีความหมาย
แต่สำหรับพี่มีความหมายนะ คำถามก็คือว่าแล้วลุงกี้ทำกับอดีตลูกจ้างแบบนี้
จริงหรือไม่นะฮะลุงกี้ที่เคยเป็นข่าวดังว่าโอ้โห
อารมณ์ร้อนเหลือเกินเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
เอาน้ำซุปสาดใส่ลูกค้าที่พูดจาไม่ดีเพราะว่าหงุดหงิดที่รอคิวนาน
นี่ฮะลุงกี้ครับลุงกี้นายปียวัตรธนวัฒน์เรืองกิจอายุห้าสิบสามปี
เราก็ไปถามโอ้โหลุงกี้ทำกับลูกจ้างขนาดนี้เลยเหรอนะครับ
กี้บอกว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้วันเกิดเหตุเนี่ยกำลังปิดร้าน
อยู่ในเพชรเข้ามาทวงถามเงินค่าประกันการทำงานหกร้อยบาทเพราะว่าจะลาออก
แต่ลุงกี้ที่บอกว่าไม่ให้เนี่ยหมายถึงว่ามันคืนให้ไม่ได้เพราะมันผิดเงื่อนไข
การลาออกลูกจ้างต้องแจ้งกับนายจ้างล่วงหน้าหกวัน
วันนั้นอยู่ดีจะลาออกก็มาบอกแล้วก็จะเอาเงินค่าประกันหกร้อยบาท
ซึ่งถ้าแจ้งก่อนหกวันเนี่ยถึงจะให้เงินประกันการทำงานคืนให้ได้
แต่ในเพชรจะออกปุ๊บปั๊บเลยถือว่าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขลุงกี้ก็ไม่จ่ายเงินให้
ในเพชรชี้หน้าด่าลุงกี้อันนี้ลุงกี้เขาบอกนะมา ชี้หน้าด่าเขาแล้วก็คืนกุญแจร้านให้ ค่ะ
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่พร้อมกับหยิบแผ่นไม้ที่เอาไว้หั่นผักบุ้งขึ้นมาด้วย
ลุงกี้บอกว่าตอนนั้นก็เลยปรีเข้าไปหาในเพชรใช้มือซ้ายบีบคอเอามือขวาเนี่ยหยิบสากกระเบือ สากตำพริกอะ
ตีเข้าไปที่ศีรษะของในเพชรจนศีรษะแตกนี่เดี๋ยวฟังลุงกี้เล่ากันแล้วกัน
ซึ่งจังหวะนั้นผมยืนอยู่ข้างข้างรั้วพอดีก็เห็นเขาปั่นนึกว่าเขาจะมาขอโทษเรา
ผมพรุ่งนี้ผมมาทำงานเหมือนเดิม
นะ คงคิดอย่างนั้นแต่ไม่ใช่เพราะเขา
ก็กลายเป็นว่า มาพูดถึงเรื่องเงินว่าเขาจะมาเอาเงินหกร้อยของเขา
เงินค่าประกันนี่แหละ แต่เขาก็บอกว่า
เจ็ดวันเขาจะมาเอาบอกว่าจะเอาไปได้
ยังไงล่ะเพราะว่าจะค่อยได้
จริงมันทุกคนจะต้องมาทำ
อีกสัปดาห์หนึ่งถึงจะได้เงินกลับไปกัน
ส่วนตรงนั้นเขาก็บอกว่าเขาไม่
ทำไมเขาต้องเชื่อด้วยนู่นไอ้สารพัดเนี่ย

แต่เขาก็ขู่ว่า เขาจะไป
จ้งความ เขาจะไปฟ้องแรงงาน ซึ่งผมก็บอก
ว่าก็แล้วแต่เพชรจะทำอะไรก็ไปทำซึ่งก็ไม่ได้โกรธ
เราก็สงสารมันนั่นแหละ

ได้เงินถ้าไม่มันก็ไม่ได้เพราะกฎก็คือกฎ

เราหนีกลับไปตอนเที่ยงลุงยัง
บ่นเราสักคำเลยผมก็เลยประชิดติด
ตัวเขาเข้าไป แต่ ไม่งั้นสี่คนนี้ที่แบบ
ถามว่าอยากจะตีก็ไม่ได้อยากตีหรอก
แต่ถ้าไงถ้าต้องหยุดเขา ก็เลยต้องนั่ง

โดยหลักจริงแล้วก็ไม่ได้อยากทำเอาพูดตรง

ไม่ได้คิดเลยสงสารเขา

พี่สาวเขาก็รู้ทุกคนก็รู้เข้ามาเนี่ยต้อง

ว่าถ้าจะทำก็จะมี
ถ้าจะออกก็ต้องบอกอีกหกวันถึงจะได้เงินตรงนี้กลับไป หรือถ้าคุณไม่อยากได้คุณก็ไปได้เลยไม่เป็นไรตรงนี้ นี่ฮะ เราก็ฟังความสอง
ฝ่าย ลุงกี้บอกโอ้โหไม่ได้ตีแค่เคาะ ใช่ค่ะ
แต่ในเพชรบอกเคาะของลุงอะสามเข็ม
ตอนนี้ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพบางศรีเมืองนะฮะตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
แล้วค่อยว่ากันตามเนื้อผ้าค่ะ
ทำอะไรยังไงก็เดี๋ยวให้ตำรวจเขาตัดสินใจจัดการให้